คุณผู้ชมว่าถ้าเจอแบบนี้ในร้านอาหารนะคือถ้าเราจะไปร้านไหนเราคงจะรู้ก่อนแหละว่า
แนวไหน ดนตรีเป็นแนวไหน
นักร้องนักแสดงบนเวทีเนี่ยเขาจะแสดงแนวไหน

แล้วเขาก็เต้นแบบนี้แต่มีลูกค้าไม่พอใจอะ

นี่ก็นั่งอยู่เลื้อยไปเลื้อยไปนะสักพัก
ถีบไปแต่เหมือนจะถีบโดนเก้าอี้
โพสต์คลิปตอนที่พวกเขาทำการแสดงอยู่ค่ะ
แล้วก็มีข้อความตัดเพราะว่ามีคนรักก็ต้องมีคนเกลียด
สัจธรรมโลกเหรียญมีสองด้านเสมอ
เหตุเกิดจากมีเสียลูกค้าท่านหนึ่งทำกิริยามารยาทไม่ค่อยน่ารักใส่เรา
ถีบเก้าอี้ตะโกนให้กลวย
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยวาจาบุลลี่เพศทางเลือกครับ
นี่แหละคุณปออายุสามสิบสี่ปีเป็นนักร้องที่อยู่ในคลิป
เปิดใจกับทีมข่าวว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
เขาก็ทำงานทำงานเต็มที่ดูแลลูกค้าเต็มที่
จนกระทั่งมีลูกค้าชายก็เรียกให้ไปเต้นยั่วที่โต๊ะเขาก็ไปสิ
แต่มาโดนถีบแบบนี้แล้วก็ให้ของลับด้วย
ตอนนั้นเขาก็บอกเขาตกใจนะทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยิ้มเจือน
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษแต่ว่าเหมือนคู่กรณีไม่ยอมหยุด
จนต้องยุติการแสดงเลยนะคุณผู้ชม

หนูไม่อยู่ดีหนูไม่ลงไปเล่นหรอกครับ
ใช่ไม่ลงไปเล่นหรอกถ้าไม่มีใครในโต๊ะนั้นเรียก
บางโต๊ะหนูไม่ไปเขามองในด้านลบของหนูด้วยซ้ำไป
ว่าหนูหยิ่ง วงหนูหยิ่ง เรียกแล้วยังไม่ไปอะไรเงี้ย
แต่พอหนูไปขึ้นมาเหตุการณ์เป็นแบบนี้ กลายเป็นหนูเป็นคนผิดแหละ
เขาต้องเปิดใจในสังคมปัจจุบันให้มากกว่านี้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนเพศไหนเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนคุณแล้วก็เขาก็มีศักดิ์ศรี ก็เป็นความจากฝั่งของคุณปอนะที่เป็นนักร้องนักแสดงในวันนั้น
แล้วก็ยังบอกอีกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเสียใจครับอยากให้ทุกคนยอมรับในความสามารถมากกว่าเพศสภาพเขายืนยันว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเดินหน้าตั้งใจทำงานเหมือนเดิมถ้าใครไม่ชอบใจ ก็ วิพากษ์วิจารณ์ได้เขาน้อมรับนะแต่ขอให้บอกกันดีๆอย่า
ใช้กำลังครับ คือเรื่องใช้กำลังไปถีบหรือว่าไป พูดจาไม่สุภาพให้กรวยอะไรเนี่ย

แต่ว่าการไปเต้นแบบนี้คุณผู้ชมลองแสดงความเห็นมาหน่อย

ก็ต้อง พิจารณาตัวเองด้วยนะ